แสดงว่าอาจอาจอาจจะไปให้แทนเลยโดยแบบไม่ได้มีแบบค่าจงค่าใช้จ่ายตรงนี้ ไม่
ไม่รู้ค่ะ อันนี้ไม่รู้ไม่ได้คุยเป็นรายละเอียดอะไร
ได้ฝากพี่แบร์อะไรไปไหมคะวันวันนั้นที่ไปที่เขาไปหา ไม่ได้บอกอะไรเขาไปเลยเหรอ? ไม่

แล้วก็ขอบคุณค่ะที่
ที่คุณเขาว่างพอดีไปแทนได้ค่ะ
เพื่อแฟนทำได้ทุกอย่าง เกิดเลย เลิกรักแล้วเลิกรักแล้ว เออ อะอย่างละอย่าง ล่าสุด

แซ่บ อืม ค่ะ พี่แบร์บอกว่าเออคนนี้แหละ คนนี้แหละแหละ เจ้าสาว คนนี้แหละคือเจ้าสาว เราเราตอนตอนนั้น
ตอนนั้นที่เรา react ออกมาเรารู้สึกไงบ้าง ก็ ก็รู้สึก

เป็นคำพูด มันเป็นคำพูดที่ได้ยินบ่อยไหมคะ น่ารัก ไม่

หนูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าหนูทำอะไรไปบ้าง

ค่ะ ซึ่งการที่ผู้ชายคนหนึ่งพูดออกสื่อแบบนี้แสดงว่าเขามั่นใจมากๆแล้วเหมือนกันนะย่า หนูเอ่อในใน
ความคิดย่ารู้สึกว่าเราค่อนข้างแบบว่าอยู่ในหน้าเดียวกันมากๆค่ะ
ก็แบบนี่คือความหวังในอนาคตของทั้งคู่
ก็ใกล้แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันแบบ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้กด

จริงอยากมีเวลาว่างทั้งคู่ค่ะ
แบบแบบถ้าถ้าขอไปแล้วแต่งเลยแต่ไม่มีเวลาให้กันก็
ก็ยังแบบรอให้มีเวลาให้กันจริง ๆ ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เขายังไม่ได้ขอหนูเลยนะ

เผื่อไปเที่ยวจะได้รีบรีบ pre-order ไว้ก่อนเลย

เตรียมตัวไงเตรียมตัวไงว่าโทนสีอะไรเสื้อผ้าแบบ ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
สีไม่เน้นค่ะขอให้เราสวยแบบเข้ากับตัวเราแค่
แต่ว่าเราก็โจทย์แรงอยู่นะว่าถ้าเกิดมีงานแต่งต้องนอร์เวย์เนาะ ไม่

เอาจริงๆแบบลงลึกขนาดนั้นเรายังไม่เคยคุยกันเลยค่ะ
ใช่แบบแบบลงลึกแบบแบบที่ไหนอะไรไม่เคยคุยกันเลย
ใช่ค่ะก็ก็เหมือนแบบตอนที่ไปเที่ยวก็จะชี้ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แบบไม่ได้ยังไม่เคยคุยกันว่าต้องที่นี่บลาบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยไม่เคย ยังคิดว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมอะ
ไม่รู้ ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่ที่แบบมีอายุมากๆ
เขาก็ไม่อยากเดินทางกันมาไกลอะไรอย่างนี้ค่ะ
เอาจริงๆหนูว่าหนูชิล แบบ

แค่ ถ้าเป็นไปได้ก็ดี

เรายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลย
ไม่รู้เลย อยากให้ขอที่ไหนคะ

ต้องอันนี้คือเป็นแบบให้เป็นจินตนาการของพี่แบร์ไป
แค่เป็นข้าวขอก็พอ ค่ะ
ชวนไปทริปต่างประเทศที่ไหนบ้างไหมคะ เอิ่ม

เพราะว่าปีนี้มันจะจบลงแล้วอะ

ไม่นะ ก็ ยังรับอยู่
ก็ทำงานแบบเต็มเอียดอยู่พอสมควรนะคะ

การแบบว่าแบบ plan อะไรได้โดยที่ไม่ต้องบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหมือนใจเขาก็อยากให้มันถึงวันนั้นเร็วๆเหมือนกันนะ ค่ะ ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น หนูไม่กดดัน
มันคือภาพในอนาคตที่ที่อยากได้ทั้งคู่
ก็คาดหวังกับงานแต่งเราเนาะ บอกว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นเป็นวาระแห่ง
ก็ นิดหน่อยค่ะ แต่ก็

เชื่อว่ามันจะต้องเต็มไปด้วยความสุข
อืม อยากให้มันใหญ่ขนาดไหนอะ
พอเป็นแบบณเดชน์ญาญ่าแต่งงานกันมันก็คือแบบ
เรายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลย แบบเราแบบ เออ
เรื่องสเกยัง ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยค่ะแบบยัง

วันนี้ก็ไปคุยเลยนะ ก็

หน้าค่อยถามพี่พี่แบร์อีกทีหนึ่ง ใช่
แต่เขาก็มั่นใจว่าเราเป็นเจ้าสาวของเขาอย่างเงี้ยครับ

ไม่ได้กดดันนะ อุ้ย เออเอออายะย้อน ย้อนย้อนย้อนกลับกลับไปวันนั้นวันที่วันที่ถ่ายรายการกัน ที่หนุ่มกัน ค่ะ
จริงๆเหมือนแบบเจอพี่หนุ่มมาตั้งแต่เรายังแบบ like
แบบเริ่มจีบๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

รู้พี่หนุ่มก็บอกว่าเขาก็งงตัวเองเหมือนกันค่ะ
แต่เหมือนแบบอย่างที่บอกค่ะคือแบบ

ในรอบ สิบ ปีที่เรารู้จักกันเราไม่เคยพูดแบบขนาดนี้ในรายการอะไร
ดีใจมากเลยค่ะ เนี่ยขนลุกอะ ก็

ย่าย้ำหลายรอบนะเออ เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้หนูไปไหนทุกคนยินดีกับหนูไปหมดเลย
คนก็จะบอกว่าอ้าวญาญ่าแต่งวันไหน

แม่แม่ว่าไงบ้างคะ
แม่ชิลนะโอ้ยแม่เดินหนีใหญ่เลย แม่ชิลค่ะ

พี่แบร์อยู่แล้วอะก็ไม่ได้ มีการคุยแอบกระซิบกับแม่ปลาหรือเปล่า

อืม ต้องไปต้องไปสัมภาษณ์แม่ปะ แม่เลิ่กลั่กแล้วนะ ไม่แต่แต่
ถ้าพี่แบร์จะคุยกับแม่เขาก็คงคุยกับหนูก่อน
ใช่ค่ะอือฮึ อืม อะอย่างล่าสุดอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเนาะไปกฐิน มาแล้ว ได้สร้างสะพานตรงนั้นเรียบร้อย ไหมคะทำบุญ กฐิน ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เป็นไง

ยอดที่ได้มาค่ะสี่ล้านนิดๆอะค่ะ
ก็คืองบพอดีเลยกับกับกับที่พระอาจารย์ต้องการในการทำสะพานค่ะ

ค่ะ อันนี้คือเป็นการมอบเขาเรียกว่ามอบมอบให้ทางวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตั้งแต่วันกฐิน

แต่ว่าแบบงบที่ต้องการใช้จริง
ช่ค่ะคือประมาณนั้นค่ะ อะแล้วหลังหลังจากนี้เราเราต้องมีการไปดูเรื่อยๆไหมคะว่าเอ้ยจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ
ย่ากับพี่แบร์ไปไปวัดของวัดอยู่ฉะเชิงเทรา

วัดหนองลีค่ะใช่ค่ะ
ก็ไปกันบ่อยอยู่แล้วค่ะ ก็น่าจะแวะไปดูได้
ใกล้ค่ะ ทางวัดยังต้องการแบบเออช่วยอะไรอะไรไหมคะ?

ไม่น่าค่ะไม่น่าค่ะน่าจะแบบแบบพอดีเลย
ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่ร่วมบุญด้วยค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบเป็นสะพานบุญ
แล้วแบบสร้างสะพานให้กับชาวบ้านได้สัญจรด้วย
ก็ดีใจค่ะ จริงๆ ต้องยกให้พี่แบร์เป็นแบบสะพานบุญที่ใหญ่สุด

ก็ก็เอ่อดีดีใจค่ะ เป็นเป็นวัดที่แบบพวกเราไปกันบ่อยด้วย
ขอบคุณค่ะ ไม่มีใครกดดันนะพวกเราเนี่ยกดดัน ยายากล้องพี่หน่อยลูก ซ้ายมือหน่อยจ้าหนึ่งสอง ย่าขอ ย่าขอทางขวาด้วยนะจ๊ะ ย่าเสร็จแล้วก็มีนะเอาเอาตรงนี้นะเอาค่ะ
ขอ mini heart หน่อยได้ไหมคะลูกเอานะหนึ่งสอง